คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าพาไปดูคนสู้ชีวิตหน่อยแล้วกัน
สำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรค่ะ
ไม่ใช่แค่สู้กับโรคภัยเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าป่วยขนาดนี้ไม่ยอมแพ้คุณผู้ชมค่ะ
ตั้งเป้าว่าจะหาเงินนะปิดหนี้สองล้านให้ได้คุณผู้ชม

คืออาการป่วยของโรคตุ่มน้ำพองกำเริบนี้นะคะ
หนักมากเลยทำให้พี่เมฆค่ะ
ต้องใช้เงินค่ารักษาเยอะมากจริง
ต้องขายทรัพย์สินค่ะรวมถึงหยิบยืมจากคนใกล้ชิดนะคะ
รวมแล้วค่ะตอนนี้ก็มีหนี้อยู่ประมาณสองล้านบาทค่ะ
พี่เมฆเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้อาการของตัวเองเริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะ
พี่เมฆก็ฮึดสู้ค่ะลุกขึ้นมาไลฟ์ขายของ

ตั้งเป้าเอาไว้เลยว่าสองล้านต้องหมดให้ได้ภายในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ตอนนี้ค่ะก็ตั้งใจเลยว่าก้อนแรกเนี่ยต้องรวบรวมเงินนะให้ได้สามแสน
เพื่ออะไรรู้ไหมเอาไปใช้คืนเพื่อนแท้อย่างพี่หนุ่มคงกระพันธ์คุณผู้ชม
ไปฟังเสียงพี่เมฆกันนิดนึงค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ป่วยเนี่ยไม่นอนเป็นผักเป็นปลาเป็นปีเนี่ย

ภายในปีนี้ต้องปลดหนี้ให้ได้สองล้าน

ผมจะปลดให้กับหนุ่มคงกระพันธ์แสงสุริยะเพื่อนรักผมก่อน

ที่ผมยืมมาสามแสนแล้วก็ปลดให้น้องสาว

นั่งก้นเป็นเลือดนี่นั่งมานั่งมานั่งไลฟ์สด

เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้าง

ร่างกายก็รักษาเนาะแต่ว่าใจเนี่ยสู้

จะพูดถึงเพื่อนรักตลอดคนนี้นะคะพี่หนุ่มคงกระพัน

หนุนสินค้าที่พี่เมฆขายทุกผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ